มาดูความคืบหน้ากันหน่อยนะฮะที่จังหวัดชัยนาทนะครับมีเด็กชายวัยเพียงสองขวบนะฮะถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายจนกระดูกต้นหาต้นขาหักนะต้องเข้าเฝือกสามเดือนในการดามกระดูกให้กลับมาเหมือนเดิม
คนที่ก่อเหตุก็คือพ่อเลี้ยงครับสุดท้ายตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้แล้วครับ ซึ่งตอนนี้ทั้งเด็กเองแล้วก็แม่เองต้องทำการพักฟื้นทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะครับ
ความคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ยตำรวจภูทรสรรคบุรีสามารถติดตามจับกลุ่มตัวนายสมเจตบุญโตอายุ ยี่สิบแปด ปีก็เป็นพ่อเลี้ยงนะครับ
รับสารภาพว่าทำร้ายลูกจริงจริงแล้วก็แจ้งข้อหาฐานความผิดตามมาตราสองร้อยเก้าสิบเจ็ด
ผู้ใดกระทำความผิดฐานทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำร้ายรับอันตรายสาหัสมีโทษจำคุกหกเดือนหรือสิบปี
ทางตำรวจก็ได้ยื่นคัดค้านการประกันตัว
ส่วนชั้นศาลจะขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลว่าจะอนุญาตให้ประกันตัวหรือไม่
ขณะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็พยายามติดต่อไป
ยังแพทย์ของโรงพยาบาลชัยนาธนเรนทรผู้ดูแลอาการของเด็กชายวัยสองขวบ
เพื่อสอบถามอาการของเด็กเบื้องต้นนายแพทย์พิริยะบุษยพันธงศ์
ก็ให้ข้อมูลผ่านทางโทรศัพท์นะครับว่า
ขอไม่ไม่อนุญาตให้พบผู้เป็นแม่นะครับแล้วก็เด็กเพราะว่าบาดเจ็บอยู่
เพราะว่าเด็กนั้นตอนนี้มีอาการหงุดหงิดร้องไห้ตลอด
เพราะว่าต้องใส่เฝือกขาทั้งสองข้าง
ต้องนอนนิ่งแบบนี้นานสามเดือนเพื่อให้กระดูกเข้าที่นะครับ
จากนี้เด็กชายยังพูดไม่ได้ด้วย
จึงจำเป็นต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
และต้องให้แม่นั้นคอยดูแลตลอดเวลา
รวมทั้งต้องการให้แม่เด็กพักฟื้นเรื่องของร่างกายและก็จิตใจ
เพราะว่าแม่ของเด็กเองก็ถูกแฟน
ก็คือพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายทั้งลูกแล้วก็ตัวเอง
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เริ่มคลี่คลายไปนะครับ